ช่วงนี้บอกก็บอกหน้าทุเรียน
แต่ว่าทุเรียนมันก็ยังคงมีราคาสูงอยู่บ้าง
บางส่วนก็ออกแล้วบางส่วนก็ยังไม่ออก
ร้านขายขนมร้านคาเฟ่ร้านขายกาแฟต่าง
ก็เลยปิ้งไอเดียอยากจะนำทุเรียนมาต่อยอดเพิ่มมูลค่า
แล้วก็นำมาขายเพื่อที่จะเป็นไอเดียในการขายช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ

เป็นร้านของคุณสุพัทรานี่แหละค่ะ

ซึ่งคุณสุพัทราก็เล่าให้ฟังว่าเปิดสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรมา ยี่สิบ ปีแล้ว
พอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่สวนแล้วเนี่ยค่ะหาดื่มกาแฟ
ไม่มีทางสวนก็เลยเปิดร้านกาแฟเองซะเลย
ซึ่งช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นหน้าทุเรียนนะคะ
ก็เลยออกเมนูใหม่คือเค้กทุเรียน
ทุเรียนออกเมนูเค้กทุเรียนมาเอาใจลูกค้า
ซึ่งปกติเราก็จะเห็นว่าเป็นเค้กแล้วก็ทำตกแต่งด้วยหน้าทุเรียนธรรมดา

ทุเรียนของร้านนี้คือพิเศษมาก
เขาจะทำชิ้นขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้คุณ

เป็นรูปลูกทุเรียนเลย

อันนี้แก้วมังกรอะไรมาหมดเลยคุณ ครับ

กระเช้าผักผลไม้อะไรอย่างนี้

ต้องสั่งจองล่วงหน้าสองวันนะแต่

ทางร้านเขามีกาแฟสำเร็จรูปผสม

กาแฟสำเร็จรูปผสมผงทุเรียน

เป็นกาแฟกลิ่นทุเรียนรสทุเรียน

ใครที่สนใจจะไปกินเค้กทุเรียนกาแฟผสมผงทุเรียน
หรือว่าจะไปเที่ยวชมสวนผลไม้

สุพัทราแลนด์นะจ๊ะหมายเลขโทร
เบอร์นี้เลยติดต่อกันไปดูค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่เป็นสายทุเรียน
จะเป็นแบบว่า กระเทียมแหละไม่ใช่กระเทียมมันน่าจะเป็นแบบลูกอะไรล่ะที่ผมผมนึกไม่ออก มะไฟเหรอเออน่าจะเป็น ดิฉันนึกถึง
ษณะนั้นนะ ลองกอง เออคล้ายๆลองกอง ยังไม่แกะมันจะเป็นสี เอาก็ว่า

เป็นไอเดีย เลิกแล้วกระเทียมคือ
จะเน้นว่ามันเป็นเรื่องราวของทุเรียนกาแฟเนี่ย